เฮ้ยมีแล้วเหรอ เอ้ย ไม่มีแล้วจะบ้าเหรอ
เมื่อวานคุณอนุทินบอก ใครจะซื้อสอสองูเห่าก็ควายเท่านั้นแหละ เออ
พูดประโยคนี้เลยซีดเลยตอนแรกอะยังไม่มีประโยคควายออกจากปากนะ
ยังบอกแค่ว่าตัวที่มีเขาใช่ไหมมีเขาสองข้าง
แต่นี่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมารอดูหน่อยค่ะ
คือจริงช่วงเดือนกรกฎาคมก็จะมีความเข้มข้น
เพราะว่าสามกรกฎาเปิดประชุมสภา
แล้วสี่กรกฎาเนี่ยก็จะเลือกประธานสภาใช่ไหม
ดูรายละเอียดเรื่องนี้ก่อนก่อนจะไปถึงเรื่องสอสองูเห่านะคะ
ชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นผู้ที่อาวุโสที่สุด
อายุ แปดสิบเก้า ปีก็จะทำหน้าที่เป็นประธานสภาชั่วคราว
ในการเลือกประธานสภาก่อน
ซึ่งการเลือกประธานสภาเนี่ยคุณผู้ชม
มันเลือกเป็นแบบลับแล้วก็ทำได้สองรูปแบบนะ

กดปุ่มแสดงตนอันนี้มันไปค้นย้อนหลังได้ไงว่า
นายทัชธรเลือกใคร

แต่อีกแบบหนึ่งก็คือวิธีการหย่อนบัตรนั่นเองค่ะ
แต่ทีนี้ก่อนจะไปถึงวันที่สามวันที่สี่กรกฎา
ช่วงนี้ข่าวลือมันมาหนาหูเหลือเกิน

แล้วจ่ายหนักตัวหนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ
โอ้ยถามคุณอนุทิน
ให้ฟังประโยคนี้จากปากคุณอนุทินเองละกัน
ตอนนี้มีข่าวว่ามีการซื้อสสงูเห่าหัวละหนึ่งร้อย

คน ซื้อสอสองูเห่า
คนรับก็ยังเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายเป็นอะไรไม่รู้ที่มีสองเขาอะ
ห้าถึงหกสิบตัวใช้เงินมากกว่า

อันนี้มันมีคนจ่ายไหมคะ ก็ คง
คงไม่มีคนจ่ายคงมีแต่ควายจ่าย
โอเคไปแล้ว
พี่เบิร์ตควายของผมก็ตกเป็นจำเลยอีกแล้ว

ถ้าทำอะไรไม่ดีทำอะไรดูไม่ฉลาด

แต่อันนี้หยอกนักข่าวป่ะเนี่ย

คุณผู้ชมทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณอนุทินนะ
ได้พูดถึงการเดินทางไปอังกฤษของพลเอกประวิตร
หัวหน้าพักพลังประชารัฐแล้วก็มีกระแสวิภาควิจารณ์

จะเดินทางไปดิวลลับหรือเปล่าจะไปพบใครหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รายงานไปว่าคุณทักษิณ
อยู่ในโซนแถบประเทศยุโรป
ถามคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าอ๋อ
ไม่ได้คุยกับพลเอกประวิทย์ก็รู้แค่ว่าท่านไปเที่ยว
ท่านไปพักผ่อนก็รู้แค่นี้
ก็เหมือนกับที่พลเอกประวิตรตอน ก่อนหน้านี้คน รับก็ยังเป็นงูเห่า แต่คน จ่ายเป็น
เราก็ทราบว่าท่านไปอะไรนะไปดูแข่ง ม้า ดูแข่ง ม้า
นี่แหละค่ะก็ เรื่องสสงูเห่าที่ช่วงนี้ก็มาแรงนะคะ ครับ